มาดูข่าวที่เชื่อว่าทุกคนพูดถึงเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
รถบรรทุกหกล้อหนีตำรวจแล้วก็พุ่งชนรถไปสี่สิบเอ็ดคัน
เรื่องต้นตอนนี้นะที่รู้นะ สี่สิบเอ็ด คันได้รับความเสียหาย
คือคนขับรถเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสพยาไปเมื่อสามวันก่อน
แล้วก็เครียดถูกภรรยาทิ้งภรรยาไปมีผู้ชายคนอื่น
แล้วเขาขับรถไปส่งของที่สะพานควายปรากฏว่าจะขับกลับ
เขาขับผิดเลนไปอยู่ในเลนของรถประจำทางหรือว่าเลนรถเมย์นี่แหละ
แล้วก็ไปเจอตำรวจก็เลยตกใจตำรวจ เรียกเขาตกใจ คือตำรวจก็ โบกไง
เขาบอกว่าไม่มีเงินจ่ายค่าปรับก็เลยขับรถหนีตำรวจ
ตำรวจเนี่ยบอกว่าโอ้โหพอเห็นรถรถบรรทุกคันนี้เนี่ยหนีนะ
ตำรวจก็พยายามจะสกัดจับ ใช้ปืนยิงขู่ด้วยนะ

คือปืนยิงก็ไม่หยุดแล้วก็ขับไปแบบนี้คุณผู้ชม
ไม่ว่าจะมีรถขวางอยู่ยังไงไม่สนใจ
ตั้งแต่ราชปรารภเพชรบุรี ทองหล่อเอกมัยอะอืม
แต่เอกมัยนี่หนักสุดเพราะว่าเหมารวดทั้ง
ไล่เรียงไปแบบนี้ค่ะรถจอดอยู่โดนเฉียวโดนชนหมดเลย
บางคันเนี่ยคนขับรถบอกว่ากระโดดลงจากรถ หนีเอาชีวิตรอดใช่
บางคันก็หลบขึ้นฟุตบาทเพื่อที่จะหลบไม่อยากจะถูกชนนะ
แต่บางคันหลบไม่ไหวแบบหลบไม่ทันเพราะรถมันติดด้วย
ก็โดนชนไปบางคันบอกว่าเห็นแล้วรถบรรทุกพอเนี่ย
พอเจอคันข้างหน้าไป ไม่ได้ถอยหลังอีกอืม
บางคันโดนชนทั้งหน้าทั้งหลังอะ โอ้โห
เนี่ยค่ะถอยเห็นไหมถอยเนี่ยแล้วก็ขับสายไป
บางคันก็ต้องหนีเข้าห้างกันหนีขึ้นฟุตบาทกันจ้าละวัน
รถบรรทุกคันนี้นะคะคุณผู้ชม
ยี่ห้อนิสสันดีเซลสีขาวทะเบียน เก้าหก เก้าห้าเจ็ดห้า กรุงเทพค่ะ
สภาพรถตอนที่ถูกจับเนี่ยนะล้อหน้าด้านซ้ายอย่างแบน
ล้อขวาหน้ายังปกติดีแล้วก็ล้อหลังซ้ายมีรอยถูกปืนยิงด้วยนะ
แต่ยางไม่แตกคือตำรวจเขายิงสกัดที่ล้อรถยนต์นะคะ
คือจอดอยู่ที่ต้องจอดเพราะน้ำมันหมด
คือน้ำมันหมดหนีไปไหนไม่ได้แล้วอีแต่คนขับรถคันนี้ก็วิ่งลงมา
หนีไปไปถึงหน้าร้านบ้านไร่กาแฟตรงเอกมัย
โอ้โหต้นซอยแล้วอะนี่คือจากท้ายนะวิ่งเพชรบุรีจากท้ายซอยขึ้นมา
ได้ที่บ้านไร่กาแฟแล้วตำรวจจับแล้วก็พลเมืองดีเขาช่วยกันช่วยกัน
จับได้ คนขับรถบรรทุกคันนี้คือนายเอกพจน์ยศสิริอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
นายเอกพฤษรับสารภาพบอกว่าสามวันก่อนเนี่ยเสพยาเสพยาไอซ์
แล้วก็เครียดเพราะว่าภรรยาเนี่ยหนีไปไปมีผู้ชายคนอื่นแล้วตัวเองเนี่ย
ขับรถหลงไปที่ช่องรถประจำทางถูกตำรวจเรียกตกใจไม่มีเงินจ่าย
ก็เลยขับรถหนีฟังเสียงคนขับรถบรรทุกคันนี้กันหน่อยค่ะ
รู้ว่าผมขับหลงทางเข้าไป อ่าแล้วพอหลงทางเข้าไปทำไมตำรวจไล่แล้วพี่ต้องหนี ผม ไม่มีตังค์จะเสียแล้ว ผมไม่มีตังค์เสียค่า
ตำรวจผมก็ ขับรถหนีครับ
ไม่มีตังค์เสียค่าปรับครับ อ้าวแต่ว่าพี่ขับรถชนคนอื่นด้วยเนี่ยนะ ไม่จอดแล้วก็ขับ ยัง พอผมมาชนผม
ตำรวจก็ยังไล่ตามผมก็ไม่รู้จะทำไง

เอาแล้วไม่รู้เหรอคะว่าเสพยาแล้วมาขับรถมันอันตราย เอาแล้วเจ้าของเขาปล่อยรถให้ออกมาได้ไง เขาไม่รู้หรือเปล่าคะ

ซีเรียสเรื่องแฟนผมไปมีผัวใหม่
แฟนใหม่ครับ เนี่ยผู้หญิงทำให้ผู้ชาย
เครียดมานานหรือยังครับ มีมีสามีใหม่นี่นานนานยังครับ เครียด เครียดมา
ปีแล้วครับ เสพไอซ์อย่างเดียวไหมหรือว่าเสพอย่างอื่นด้วย พี่ถามหน่อย วันนี้ทำไมถึงตัดสินใจขับรถชน มันเครียดขนาดไหน เครียดแบบไม่รู้ว่าไงครับเครียด ครับอะไรไม่ถูกเลย
ท่านพลตำรวจโทสานิตมหถาวร ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ที่เดินทางไปสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเอง
ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแบบนี้นะคะ
บอกว่าตัวนายเอกพฤษเนี่ยพอไปตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายแล้ว

พอตรวจค้นในตัวเนี่ยก็เจอยาไอซ์ค่ะ หนึ่งจุดสามเก้า กรัม อยู่ในกระเป๋ากางเกง

แล้วพอไปดูประวัติเนี่ยนะคุณผู้ชม
นายเอกพฤษคนนี้เนี่ยเคยถูกดำเนินคดียาเสพติดมาแล้วสี่ครั้ง
เมื่อปีห้าสี่ ปีห้าหก ปีห้าเจ็ด ล่าสุด สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
ก็คือปีห้าเก้านี่เองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ฟังเสียงท่านพลตำรวจโทสานิทกันหน่อยค่ะ
หย่อนยานลงไป สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องนี้ อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจ

ไม่ต้องตื่นตระหนกใจ ไม่ได้มีเหตุเกิดกับ เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับความไม่เรียบร้อยหรือกระทบต่อความไม่สงบอะไรแต่อย่างใดนะ
เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งเป็นเรื่องส่วนตัว
คือท่านพลตำรวจโทสานิทเนี่ยท่านเล่าให้ฟังนะว่า
นายเอกพฤษขับรถบรรทุกไปส่งของที่สะพานควาย
คือเขาทำงานเป็นพนักงานขับรถรับส่งวัสดุก่อสร้างของบริษัทชัยพิวัฒน์จำกัด
พอขับไปจะกลับไปที่บริษัทที่สามย่านเนี่ย

สิบตำรวจรีธีรสิทธิ์นินายชอบ
และดาบตำรวจชำนาญบุญวิทยากุล
เขาเป็นตำรวจในพื้นที่สนพญาไทย

เร่งเครื่องแล้วก็ไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์
ของสิบตำรวจรีธีรสิทธิ์จนรถล้ม

ดาบตำรวจชำนาญก็เลยขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจ
ติดตามฟังเสียงดาบตำรวจชำนาญหน่อยค่ะ
บอกให้หยุดใช้อาวุธปืนชี้บอกให้หยุด
เขาก็ไม่พูดเหมือนไม่รู้เรื่อง

เฉยมึนแบบไม่สนใจใยดีอะไรทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นรถเด็กรถผู้หญิงอะไรเขาชนหมดเลยครับ

คือตำรวจเขายิงปืนขู่ด้วยนะก็ไม่ยอมหยุดนะคะ
นางสาวระวิภาภูอ้นเขาเป็นพนักงานแจกบัตรจอดรถ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนทำงานอยู่เนี่ย
เห็นรถบรรทุกหกล้อขับแบบโอ้โห

ชนรถทุกคันเลยที่ขวางทาง
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนตำรวจยิงสกัดเนี่ย สามถึงสี่ นัด
ตัวเองก็ตกใจก็วิ่งเข้าไปหลบด้านใน
ลองฟังเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ตอนแรกก็เห็นรถรถมีรถส่งน้ำอะค่ะ
วิ่งวิ่งตรงไปรถมันก็กำลังติดอยู่อะค่ะ
ทีนี้มีรถพ่วงรถหกล้อค่ะ
ชนแบบว่าชนชนแล้วก็ทีนี้
พักหนึ่งก็ชนอยู่แล้วทีนี้มีเสียงปืนนะคะ
ยิงตำรวจยิงประมาณยิงล้อหรือเปล่า

แล้วทีนี้ก็แบบว่าเขาก็จะแบบจะมาอย่างเดียวอะ
จะมาแบบชนชนจะหนีอะไรประมาณนี้ค่ะ
หนีคราวนี้ก็แบบชนแหลกเลยค่ะ
คนเละเลยเขาก็แบบไปทางนู้นแบบหนีอะ

กลัวค่ะเพราะว่าตอนที่เขาขับมากลัวมาก
กลัวเขาจะมาชนป้อมแล้วทีนี้ก็เลยออกจากป้อม
ออกไปกลัวก็กลัวนิดนึงตกใจ
ตกใจเสียงปืนด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมลองนึกดูนะ
ตั้งแต่แยกราชปรารบผ่านแยกประตูน้ำ
เข้าถนนเพชรบุรีขาออกเลี้ยวซ้ายเข้า อาร์ ซี เอ
แล้วไปจับได้นู่นเลยซอยเอกมัย

ขับรถโดยประมาทเฉียวชนรถยนต์ผู้อื่น

หลบหนีเจ้าพนักงานโดยไม่หยุดรถ
รวมถึงเรื่องของยาเสพติดด้วย
มียาเสพติดไว้ในครอบครองนะคะ
ทีนี้เนี่ยมันมีคำถามว่า
คันที่ได้รับความเสียหาย
จากรถบรรทุกหกล้อคันนี้เนี่ยทำยังไง

ทำยังไงประกันจะจ่ายเงินไหม
คือเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของตำรวจเขาบอกว่า
จากการตรวจสอบรถที่เสียหายส่วนใหญ่เขามีประกัน
ดังนั้นรถที่เขาได้รับความเสียหาย
เขาก็ให้ทางบริษัทประกันไปแจ้งความกับตำรวจ

คือตอนนี้เนี่ยบริษัทประกันเขาบอกว่า
ยังประเมินไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วจะยังไงดี
แต่มีรายงานข่าวว่า รถบรรทุกคันนี้เนี่ย อืม
เขาทำประกันเอาไว้ แต่เป็นประกันชั้นสาม มีเหมือนกัน
เขาก็มีวงเงินจำกัดในการจ่ายเงินหกแสนบาท
แต่คุณผู้ชมลองหารดูรถที่ได้รับความเสียหาย สี่สิบเอ็ด คัน

ก็ต้องหารเฉลี่ยกันไปแต่ละคันจะได้กี่บาท

แล้วรถแต่ละคันคุณเมื่อสักครู่นี้รถตู้เอาผาด

บางคนโดนเข้ากลางแบบกลางลำอะ
คือตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเขาบอกว่า
มีผู้เสียหายที่เขาจำแนกไว้นะ
สนมักกษันมีรถยนต์รถจักรยานยนต์เสียหายทั้งหมดสิบคัน
เป็นรถยนต์สี่คันรถจักรยานยนต์หกคัน
ส่วนสนทองหล่อรถเสียหาย สามสิบเอ็ด คัน
เป็นรถยนต์ ยี่สิบเก้า คัน รถจักรยานยนต์ สอง คัน

สนมักกษันสนทองหล่อรวมแล้วสี่สิบเอ็ดคัน
ทางผู้สื่อข่าวพยายามจะไปพูดคุยกับทางบริษัทประกัน

เขาก็มีการประเมินก่อนว่าเดี๋ยวสรุปก่อน
ว่ามันเสียหายทั้งหมดกี่คันแล้วต้องจ่ายเงินยังไง

ย้ำอีกทีว่าคนขับรถบรรทุกคันนี้เนี่ย
เขาทำงานให้กับบริษัทชัยพิวัฒน์จำกัด
เขาขับรถขนส่งวัสดุก่อสร้างนะ
ทางบริษัทที่จ้างตัวนายเอกพฤษขับรถคันนี้

หลายคนถามถึงบริษัทว่าบริษัทต้องรับผิดชอบหรือเปล่า
เพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถบริษัทแต่ว่าตัวคนขับเมายา
ใช่นะคะแล้วพอเมาเนี่ยประกันจ่ายไหม

เห็นบอกว่าประกันไม่จ่ายเฉพาะกรณีเมาเหล้า

เป็นนี่การบ้านหนักของประกันเลยนะคะ